มากง้อออกสื่อคิมงอนไปเที่ยวแล้วไม่บอก
คือหมากเขายอมรับว่าคิมเบอร์รี่มีงอนเรื่องที่ตัวเอง

แต่ที่ไปนั่นเพราะว่ากองละครเขายกพอดี

ก็หยอดทำทุกอย่างเต็มที่กับคนนี้
ที่จะหาของขวัญให้อีกฝ่ายเป็นการง้อ
แล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยเลย

ว่าถามถึงเรื่องที่โพสต์ข้อความง้อคุณคิมเบอร์รี่หนักหน่อย
ว่าจริงไม่มีอะไรหรอกค่ะเราก็ไปเที่ยวมาเท่านั้นแหละ
คือมันมีเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถพูดได้แล้วเขาก็หัวเราะ
แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่เกี่ยวกับการที่ไปเหลสาว
ถ้าเหล่สาวเนี่ยอันนั้นเนี่ยตายเลยคอขาด

คือพอดีกองละครยกเลิกเราก็จองตัวไปเที่ยวไม่ได้บอกก่อน
เขาก็ถามว่าทำไมไม่บอกก่อนก็เป็นธรรมดา

หวังว่าคงจะหายแล้วถามว่าทำไมเล่นใหญ่ขนาดนี้
ก็อย่างที่บอกว่าทำทุกอย่างเต็มที่กับคนนี้

คงต้องมีของขวัญอะไรนิดหน่อย

คิดเอาไว้ว่าถ้าจองตัวทันก็คงไปต่างประเทศ

กันเนี่ยอย่างไรอย่างไรกันบ้างเขาว่าอย่างไรกันบ้างเขาว่าอย่างไรกันบ้าง
ล่าสุดก็ยังแบบยังลงภาพด้วยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย

คนเลยมองว่าเลิกกันแล้วเพราะค่อนข้างจะงอนกันหนักอยู่
วันหนึ่งฉันจะหาผัวให้หล่อนแล้วดูปฏิกิริยาหล่อนซิหล่อนจะเป็นยังไงแอง ไม่ค่ะเรามาคนเดียวเราต้องไปคนเดียว ดาราเขาก็ต้องตอบประโยคนี้แหละเป็นเพื่อนกัน สรุปตอน
อนนี้เขากลับมาคืนดีกันแล้ว ก็ยังงอนๆกันอยู่ ก็งอนนิดหน่อยแต่ก็ดีขึ้นเยอะเนี่ยแฟนคลับก็แบบว่าให้กำลังใจคุณหมากเชียร์ มาก หนูต้อง หนูต้อง แอบไปส่องสักที่ก่อนถ้าเกิดหายงอนต้องไปด้วยกัน ก็นี่ไงเขาพูดอยู่ว่าเขาถ้าเขาจองตั๋วเครื่องบินไปต่างประเทศด้วยกันทางเขาจะ ทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ จะมีสถานที่หนึ่งที่เขาชอบไปด้วยกันหนูไปเจอบ่อย ผมบอก
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวแฟนคลับไปรอ คุณเคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอเชียงใหม่อะ เชียงเชียงใหม่นะปกติที่บ้านก็ปกติ เอ๊ะสรุปเขาโดนตำรวจเรียกไปสอบปากคำหรือเปล่า ไปมาหมดแล้วเนาะ เรียบร้อยหมดแล้วเขาจัดการ คุณหมากไปมาแล้ว ไปเชียง
ใหม่คือพี่หมากเขาจะชอบแบบว่าไม่นอนที่ไม่นอนที่เชียงใหม่นะคะจะ
มานอนที่ลำปาง ใช่ แล้วบ้านเขาอยู่นั่น แล้วตกลงเขาชอบไปเจอกันที่ไหนอะ อันแน่ อ๋อในกรุงเทพ ในกรุงเทพค่ะในกรุงเทพ ถ้าเกิดไปเจอกันเชียงใหม่ก็ก็คงจะแพงอยู่นะคะ ช่วงนี้ไป